ครับผมก็ก็ดีครับก็ขอบคุณงานวันนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณนมตราหมีนะครับที่ทำให้เรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกันนะครับ

ก็จริงแล้วด้วยงานนี้นะฮะ
ผมรู้สึกว่าเป็นงานที่ที่ดีเนาะ

แล้วก็คอนเซ็ปต์งานก็เป็นความอบอุ่นนะครับ

มันหรือว่ารวมกันเลยฮะ อ๋อแต่

แต่ หลักๆเลยก็บอกตามความจริงว่า

งานคู่เราอาใช้เกณฑ์อะไรเป็นหลัก

ตอนนี้อะคะตอนนี้คงยังค่ะยังไม่
พี่แดนครับขออนุญาตถามก่อนหน้านี้แบบว่าแพตตี้บอกว่าจะมี plan ไปเรียนต่อต่างประเทศ ครับผมอืม
หลายคนโฟกัสที่จิตใจเรามากว่า
ผมก็สนับสนุนนะครับ จริงๆก็อยากให้เขาได้ออกไปเผชิญโลกกว้างบ้าง นะครับ

ก็มีเกินๆบ้างเนาะนะครับ

ว่าอยากจะไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ

เห็นบอกจะไประยะสั้น
เขาก็บอกว่าไประยะยาวเลย

มันไม่ได้มีโอกาสบ่อยนะครับ

อยู่ด้วยอะค่ะ ใช่ก็ ครึ่งปีไหมหรือว่าไม่ โอ้ยไม่น่า

ยังมีงานที่ต้องต้องต้องต้องทำ

ก็อาจจะเป็นในช่วงระยะสั้นก่อนในช่วงแรก
โอ้โหคำถามจั่วมากเลยอะ

ได้อยู่แล้ว ไปอยู่เป็นเพื่อน ได้ครับใช่

จริงน้องเลือกประเทศนี้เพราะว่าพี่สาวเขาทำงานอยู่ที่นั่นด้วยครับ
กำลังใจครับ ครับ

ช่วงที่น้องคาดว่าจะไป
ไม่น่าได้ครับเพราะว่าผมมีงานครับ
ไม่แน่ก็อยู่ที่งานด้วยครับอืม ทั้งคู่กลัวไหมคะแบบมันแบบ เวลา มัน ห่างกันห่าง ระยะ ทาง อะไรเงี้ยความห่าง ไกล ระยะทางเวลา ที่ห่างกันอะไรเงี้ย ผมผมเคย ไปมาแล้วทีหนึ่งอะครับ

โอเคอะครับได้อยู่ครับอืมสีสีปากสวยนะ

ครับ ค่ะ กลัวอาถรรพ์เลขไหมฮะ รักเจ็ดปี อาถรรพ์
ผมว่าก็ดูแลกันให้ดีที่สุดนะครับ
ม เลขอาถรรพ์บวกกับเลขระยะทางด้วยถ้าน้องจะต้องไปอะไรอย่างเงี้ย เออน่าคิดนะ พี่หอตอนแรกคงไม่ได้คิดอะไรแล้วพูดน่าคิดเลย ก็นั่นแหละ

ไม่นะครับ วิวเลยอะไรเงี้ย มันวูบไหมคะ อืม ไม่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่โอเคอะ เออก็สุดท้ายก็อยู่ที่
น้องอะครับ อืมเนาะ พี่แดนบอกว่าจะคิดถึงเราเราก็ต้องคิดถึงพี่แดนนะครับ ก็ค่ะเป็นอย่างนั้นนะคะใช่ อืมของแพทชิลๆมากกว่าค่ะอย่างก็คืออาจจะความคิดคล้ายๆกัน
คือจริง ๆ ก็อยู่ที่เรามากกว่า ก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ เออ อืม โตโตหนูมาวางไว้ยังคะว่าจะไปเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าหนูก็รอให้เคาะประเทศให้คนให้ ค่ะ ก็ตอนนี้

กับพี่สาวด้วยค่ะคือถ้าไม่แน่ตอนแรก
อยากไปเดือนหน้าเลยค่ะ แต่ว่าไม่รู้ทันหรือเปล่า อ๋อสั้นๆอย่างเรียนเกี่ยวกับ อะไรนะคะ ไม่ของแพทอยากไปเรียน ไปเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ

หลักๆก็แบบไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าพี่สาวอยู่นู่นก็คือ อยากไปเที่ยว ฟัง
ด้วยค่ะแม่ แบบไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยกับพี่สาว

เดือนถัดไป ไม่อยู่ฉลองสงกรานต์กับพี่แดนก่อน ไม่เป็นไรให้ให้เขาเล่นไปเถอะ อุ้ย เดี๋ยวไปฉลองสงกรานต์กันที่โน่น เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาหรือว่าเป็นทางด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะแพตตี้ ไม่ค่ะก็

ลงคอร์สเพิ่มพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอ
ดีพี่สาวทำงานด้วย วันจันทร์
ถึงศุกร์เราก็แบบไม่งั้นเราจะว่างเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเออไป

อาจจะความคิดคล้ายกันคือจริงก็อยู่ที่เรา
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ตอนโรงผมก็ว่าว่าว่าจะไปเทียดใดอะไรอย่างนี้
ที่แบบให้พร้อมมาได้ให้คนดู
ก็ตอนนี้กำลังดูเรื่องกับพี่สาวด้วยค่ะ
คือถ้าไม่แน่ตอนแรกอยากไปเดือนหน้าเลยค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ทันหรือเปล่า
สั้นอยากไปเรียนกว่า
ไม่ไม่ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้ทันหรือเปล่า

ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ไม่รู้ทันหรือเปล่า
เที่ยวเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้กับพี่สาวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าต้องมาโดนโดนไปตอนไหนก็ได้ยังไง
ใช่แต่ก็เนี่ยค่ะที่วางไว้คือไม่เดือนหน้าก็เดือนถังไป
อ

เดี๋ยวไม่ใช่ลองส่งตั้งอย่างนี้ด้วยหรอ

ก็เรี่ยงคำเจอเพื่อนใหม่

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
ดูไทยรัฐทีวี